จะได้เข้ากับข่าวต่อไปของคุณ
ถูกต้องเพราะถ้าเกิดทานก๋วยเตี๋ยวไม่อิ่ม

ไปกินข้าวผัดกระเพรากันดีกว่าอิ่มแน่

เขาไม่ใช่จานค่ะคุณผู้ชมเขาใช้ถาด

กะเพราถาดก็มี มีค่ะขายดี
จนต้องขยายร้านรองรับลูกค้าเลยนะ

ที่สำคัญเนี่ยใครไม่อิ่มเอาเติมข้าวฟรีจ้า
ใครจะไม่อิ่มด้วยเหรอคะ

เบิ้ลเอาอีกจานหนึ่งอีก ถาด หนึ่ง อย่าง ถาดหนึ่ง

นะคะก็เสิร์ฟอาหารทั้งถาดนะคะ

เทาซิริอายุยี่สิบแปดปีนี่แหละค่ะ
บอกว่าที่ร้านใช้กระเพราถาดยักษ์

เปิดขายแบบร้านอาหารทั่วไป

ภาชนะใส่อาหารจากจานพลาสติกมาเป็นถาดสังกษีขนาดใหญ่
ตามขนาดของถาดแต่ว่าราคาไม่แพงด้วย ครับ
พอทดลองทำได้ไม่กี่เดือน

เพียบจนต้องขยายร้านเพื่อรองรับลูกค้านะคะ

ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นคนทำงานนี่แหละค่ะ
ส่วนเมนูที่ได้รับความนิยมก็นี่แหละค่ะ

แม่เขาก็ถ่ายรูปก็เรียกจุดขายได้ด้วย
อย่างก็คือของเราก็จะให้เยอะ

แล้วก็มันเป็นแนวโบราณคนก็ชอบอะไรที่มันแปลกๆอย่างเงี้ย
เลย อ่าคิด

ลองเอามา ดัดแปลงดูว่าเอ้ยคนเขากินตามสั่งเยอะนะเราลองเอาอะไรที่มาเปลี่ยนแปลงเพื่อที่เป็นจุดขายก็เลย เปลี่ยนมาเป็นกะเพราถาดยักษ์คนก็
ชอบอะไรแบบเยอะๆแล้วก็รสชาติที่

เดี๋ยวนี้นี่เขาเสิร์ฟอาหารในถาดกันแล้วใช่ไหม

นี่ไม่ใช่แค่ความแปลกใหม่ของภาชนะที่ใช้
รวมไปถึงรสชาติปริมาณแล้วนี่นะคะ
ทางร้านเขามีเคล็ดลับด้วยในการคัดสรรพริกแห้งจินดา
มาเป็นส่วนประกอบของเมนูอาหารทุกจานเลย
เพราะว่ามันช่วยเพิ่มรสชาติ
นะคะให้กับอาหารแล้วก็ลูกค้าติดใจ

เท่าไหร่เนี่ยยังใหญ่อย่างนี้โอ้โหเป็นร้อยหรือเปล่า

กะเพราหมูกะเพราหมูกรอบนะคะ
ส่วนเป็นเนื้อหรือเป็นทะเลก็จะอยู่ที่ห้าสิบบาท

ส่วนใครไม่อิ่มอย่างที่บอกมาเติมข้าวกันฟรีด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีเมนูอื่นอย่างเช่นผัดยำต่าง

ใครอยากจะไปทานกันสิบโมงเช้า
จนถึงสามโมงครึ่งของทุกวันไปกันได้เลยนะคะ
ที่ศรีราชาชนบุรีจ้า
อิ่มแล้วค่ะเพราะมันใหญ่มากค่ะ